เกิดเหตุตำรวจในฮ่องกงนะคะปะทะกับผู้ค้าแผงลอย
ในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่จัดระเบียบกวาดล้างแผงลอยที่ผิดกฎหมาย
เหตุการณ์ครั้งนี้นะคะทำให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ สี่สิบสี่ คนค่ะ
ตำรวจปราบจลาจลของฮ่องกงปะทะเข้ากับผู้ค้าแผงลอยในย่านมงก๊กนะคะ
ระหว่างที่ปฏิบัติภารกิจกวาดล้างหาบเร่แผงขายอาหารที่ผิดกฎหมาย
เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น
ส่งผลทำให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ สี่สิบสี่ คนค่ะ
โดยในจำนวนนี้มีตำรวจอยู่รวมอยู่ด้วย
ขณะที่ตำรวจจับกลุ่มตัวชายสามคนนะคะที่มีอายุระหว่าง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบห้า เอาไว้
ด้วยข้อหาทำร้ายร่างกายและขัดขวางการทำงานของตำรวจ
เจ้าหน้าที่ได้ใช้กระบองและฉีดสเปรย์พริกไทย
และมีรายงานการยิงขึ้นฟ้าสองนัด
เพื่อที่จะเตือนฝูงชนจำนวนหลายร้อยคน

และจุดไฟเผาถังขยะตามท้องถนน
รวมถึงการทำลายรถที่จอดอยู่ภายอยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะ
ภายหลังจากที่เกิดความชุลมุนขึ้น
ระหว่างกลุ่มผู้ค้ากับเจ้าหน้าที่ตรวจสุขอนามัย
ที่พยายามจะเคลื่อนย้ายแผงลอยเหล่านี้ออกจากพื้นที่ค่ะ
แถลงการของตำรวจระบุนะคะว่ากลุ่มผู้ค้านั้นเพิกเฉยต่อคำเตือน
ย้ายออกจากพื้นที่ก่อนหน้านี้
ด้านรัฐบาลฮ่องกงได้ออกมาประนามความรุนแรง
ที่เกิดขึ้นในย่านธุรกิจสำคัญนี้แล้ว
พร้อมให้คำมั่นว่าจะเร่งนำตัวผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุการณ์ครั้งนี้
มาดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายให้ได้เร็วที่สุดค่ะ